ทีนี้มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานเนี่ยตกอกตกใจแล้วที่ฉันก็คิดในใจนะ
ว่าสิ่งที่เคยคาดคิดคิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดแล้วสุดท้ายมันก็เกิดจริงค่ะ
หมาจรจัดกัดเด็กในโรงเรียนเป็นเหตุระทึกนะคะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บไปหกราย
ชาวบ้านเองก็โดนกัดไปสามรายด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะไปจับหมาจรจัดด้วยการยิงยาสลบค่ะ
พี่ต้องอุ้มพี่ต้องอุ้มมาพี่ต้องอุ้มมา
เคยคิดนะว่าอย่าให้
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเพราะเคยเห็นหมาจรจัดหน้าโรงเรียนเยอะมาก
แล้วหมาจรจัดก็เคยไล่กวดดิฉันตอนขี่มอไซค์แล้วสุดท้ายเหตุ
แบบนี้ก็เกิดขึ้นจริงจริงค่ะ หมาจรจัดสองตัวนะคะครับ
ไปไล่กัดเด็กนะคะแต่ล่าสุดค่ะหนึ่งในสอง

สักประมาณสิบเอ็ดโมงกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งจาก
เด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อที่ตำบลหนองขามศรีราชาชนบุรี
ว่ามีนักเรียนหกคนเป็นชายห้าคนหญิงหนึ่งคน
แล้วคำนำหน้าเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะคะคุณดูนะเด็กตัวนิดเดียวแบบนี้ค่ะ
หมามันกัด ไล่กัดบริเวณภายในโรงเรียนกู้ภัยก็เลยต้องรีบ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้ นอกจากนี้ค่ะ
ยังไปพบชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าโรงเรียนก็โดนกัดด้วย
นักเรียนที่ถูกหมาจรจัดกัดเนี่ยเล่าบอกว่า
ขณะที่ตัวน้องเนี่ยพร้อมกับเพื่อนกำลังเดินไปที่ร้านค้าสากร
ระหว่างนั้นมีหมาจรจัดวิ่งมากัดตนเองกับเพื่อนหกคน
เราก็ถามต่อหนูหนูไปแกล้งมันก่อนหรือเปล่า
น้องบอกว่าไม่มีใครแกล้งมันเลยพี่
หมาทั้งสองตัวเนี่ยจู่มันวิ่งเข้ามามากัดพวกผมแล้วก็พวกหนูเนี่ย

คำถามคือหมาจรจัดเหล่านี้มันมาได้อย่างไรคุณผู้ชม

ของโรงเรียนชุมชนวัดหนองคอซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เองคุณครูสายชนนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังดูแลความเรียบร้อยที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าของโรงเรียน นะฮะ
เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผอมีการเรียกประชุมแล้ว

นั่นน่ะสิปัญหานี้เรื่องเรื่องใหญ่
เนี่ยเลี้ยงไม่ไหวหรือยังไง
ก็ไปปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปกัดเด็กแบบนี้คุณผู้ชม

ขนาดมีการวางมาตรการแล้วให้ครูไปดูแล้วนะ

นะฮะขณะที่แม่ค้าขายไก่ปิ้งหน้าโรงเรียน

มีคนไปปล่อยเอาไว้ซึ่งมัน
เคยไล่กัดชาวบ้านมาแล้วก่อนหน้านี้

มันกำลังติดสัตว์หรือเปล่ามันก็เลยดุอย่างนี้ฮะ

วนไปเวียนมามันกำลังแบบติดสัตว

มันก็เลยแบบไล่กัดคนครับนะฮะเอออะ